สำหรับแม่อ้ำพัชรภากับไฮโซโพกนะคะ
ถึงแม้ว่าแม่อ้ำเนี่ยจะออกมาเคลียร์แล้วว่าตอนนี้ก็คือ
ลดสถานะลงไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแหละ

แม่อ้ำไปเที่ยวที่ยุโรปเนี่ยค่ะคุณ

ก็เลยทำเอาชาวโซเชียลเนี่ยโอ้โห

แล้วข่าวว่าเพื่อนพากันเสียดายคู่นี้จริงหรือไม่

พร้อมขอเคลียร์ถึงสาเหตุที่เททริปนี้
ไม่ได้ตามไปสัมผัสบรรยากาศหนาวกับแก๊งเพื่อนด้วยจ้า
ยังไงก็ได้ที่เพื่อนมีความสุขค่ะ
หลังจากที่คุณอ้ำออกมาเปิดใจได้คุยกันไหมคะ
ถามว่าได้คุยไหมได้เจอกัน
แต่ว่าเวลาถ้าเราเจอกันเนี่ย

เราก็จะไม่ได้ไปถามไม่ได้ไปถาม
คือเดี๋ยวเขาอยากจะเล่าเขาก็เล่าเองอะไรอย่างนี้
คือเวลาอยู่ด้วยกันแล้วทำอะไรให้มัน
ให้บรรยากาศตรงนั้นมันแฮปปี้มันมีความสุขดีกว่า
สำหรับหนิงหนิงรู้สึกว่า คนสองคนจะเป็นคนที่ตอบอะไรได้ดีที่สุด
เพราะว่าคนสองคนเนี่ยเขาจะต้องรู้รู้กันดีที่สุด
ถามว่าเราจะไปบอกว่าเราเสียดายไม่เสียดายเนี่ย
สุดท้ายแล้วมันจะเข้ากันได้ไม่เข้ากันได้

ไปไม่ได้เพราะว่ามันก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะอย่างเงี้ย
ก็ต้องประหยัดนิดนึงช่วงนี้

แต่ว่าสังเกตนะเวลาพี่อ้ำมีข่าวอะไรเนี่ย
หนิงจะต้องออกมาตอบแทนตลอด
ตั้งแต่ก่อนคบกันจนตอนนี้เขาเลิกกันก็ยังต้องตอบ

เป็นเพื่อนของแม่อ้ำก็ต้องทำหน้าที่ในการให้สัมภาษณ์แทนด้วยเหมือนกัน
แม่อ้ำเขาไม่พูดเยอะตอบทีเดียวจบเคลียร์
ขออ้ำยังมีสิทธิ์เลือกอยู่ขอให้อ้ำมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ